มาดูอีกเรื่องที่กาลสินนะฮะเป็นความบาดหมางใจกัน
ระหว่างผู้ใหญ่บ้านกับอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ทีนี้เจอหน้ากันนะครับอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
คว้าจอบเอามาทุบเอามาสับผู้ใหญ่บ้านเลย
ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องป้องกันตัวและผู้ใหญ่บ้านก็มีปืนอยู่ฮะ
ควักปืนออกมายิงใส่อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
จนเสียชีวิตนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และตำรวจสพนสูงอำเภอยางตลาดจังหวัดกรสิน
ก็ได้รับแจ้งเหตุมีการยิงกันกลางหมู่บ้านยางคำ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองราย
จึงได้รีบเข้าตรวจสอบพื้นที่นะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่ริมถนนในหมู่บ้าน

เจ้าหน้าที่ได้เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลยางตลาดนะครับ
ผู้บาดเจ็บคนแรกคือนายสุคลทุมวันอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านยางคำ
คนนี้ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามม.
บริเวณราวนมซ้ายทะลุหลังหนึ่งนัด

แล้วก็ในช่วงระหว่างส่งโรงพยาบาล
นายสุคลซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
นพิษบาดแผลจากการถูกยิงไม่ไหว

ส่วนผู้บาดเจ็บอีกรายซึ่งเป็นมือยิงเนี่ยแหละฮะก็คือผู้ใหญ่บ้านครับ

นายคมทวนปลูกชาบรีอายุห้าสิบหกปี
ตัวผู้ใหญ่บ้านเองก็บาดเจ็บสาหัสเหมือนกัน
เพราะว่ามีแผลชะกันที่บริเวณท้ายถอย
เพราะว่าถูกจอบทุบถูกจอบฟัน
หมอได้เฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิด
เนื่องจากเสียเลือดมากนะครับ

เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นายคมทวนผู้ใหญ่บ้านซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงของเธอนะ
ขี่รถจักรยานยนต์กลับจากทุ่งนา

ซึ่งบ้านก็อยู่ตรงข้ามกับบ้านของนายสุคล
อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ

ก็มาจอดคุยธุระตามภาษาญาติพี่น้องกับเธอ

แต่จากนั้นเองนายสุคล
ซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

พบเจอพอดีพบเจอหน้าผู้ใหญ่บ้าน
ก็ไปคว้าจอบมาตีแล้วก็สับไปที่หัวของผู้ใหญ่บ้าน

จึงเรียกเพื่อนบ้านและเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วย
ส่วนสาเหตุก็บอกว่าทั้งสองคน
คือตัวผู้ใหญ่บ้านและอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
พอมาเจอกันแบบนี้อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็เลยลงมือก่อนนะฮะแล้วก็ถูกยิงสวนกลับจนเสียชีวิตนะครับ

เปิดเผยออกมาบอกว่าอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

ครับแล้วก็ทั้งสองคนมีเรื่องบาดหมางและทะเลาะกันมาแล้วหลายครั้ง
กระทั่งมาพบกันบริเวณที่เกิดเหตุ
ผู้ตายก็คืออดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ได้ใช้จอบเข้ามาทุบมาสับที่หัวของผู้ใหญ่บ้านก่อน

ก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านซึ่งมีอาวุธปืนอยู่ในมือ

จนทำให้อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ทีนี้ก็จะมีการสืบสวนคดีนี้อย่างละเอียดต่อไปครับ